คุณผู้ชมคะยังจำเรื่องคุณป้าทุบรถกันได้ใช่ไหมคะ

เพราะว่าคนนั้นมาซื้อของที่ตลาด
ทีนี้พอประเด็นเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องมาเนี่ย
คือทางด้านผู้ว่าก็สั่งให้ตรวจสอบ
ตลาดทั้งหมดเลยรอบบ้านป้า
แล้วก็ตอนนี้ตลาดทั้งห้าแห่งปิดแล้วนะคะ
ไม่มีแล้วนะคะแต่
มันเขยิบไปอยู่อีกห้าสิบเมตรห่างจากบ้านคุณป้า

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยดูสิคุณผู้ชมดูสภาพ

พอเขาบอกว่าเจอสภาพแบบนี้ตอนแรกนะนะ

ก็ไปหาที่ใหม่แต่มันก็ไม่ได้ไกลจากเดิม
มันก็อาจจะมีบ้านคนอื่นที่เขาเดือดร้อนเหมือนกันไง
ใช่ค่ะก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนะคะ

เป็นกลุ่มผู้ค้าที่เขามาตั้งแผง
อยู่ในซอยหมู่บ้านเสรีวิลล่าแยกห้าสิบเอ็ดค่ะ

นั่งดูกลุ่มผู้ค้าอยู่ด้วยนะคุณผู้ชม
ภาพพวกนี้โดนโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
แล้วมีข้อความบอกว่า
ขำคุ้มครองบ้านป้าทุบรถ
สั่งปิดตลาดรอบบ้านป้าทุบรถ
แต่ไงกลุ่มผู้ค้ามาเปิดตลาด
ห่างจากบ้านป้าทุบรถไม่ถึงห้าสิบเมตรค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นแบบนี้แล้วไม่รอช้า

ไปสอบถามเรื่องนี้กับนางสาวอัชพิมพ์อรุณลักษณ์

ก็บอกว่าหลังจากที่ตลาดรอบบ้านป้าเนี่ย

เพราะว่ามันไม่เดือดร้อนมันไม่วุ่นวาย
แต่แล้วกลุ่มผู้ค้ากลับมาตั้งแผงบริเวณข้างบ้านของเธอเลย

ริมกำแพงสวนหลวงลเก้าเป็นจำนวนมาก

ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โหพีคมากเลยนะคะ

ซึ่งการกระทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมาย

ก็เลยตัดสินใจค่ะถ่ายรูปแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าไม่อยากที่จะมีปัญหากับกลุ่มผู้ค้าหรอก

ทั้งที่ป้ายห้ามก็มีอยู่นะคะ
พี่ต้องการแบบอยู่เพื่อให้มันสงบ
ตามสิทธิของเรายังไม่ได้ก้าวไก่สิทธิคนอื่น
แต่เขาเห็นเขามาทุกวันไม่ใช่เขาไม่มานะ
เขามาเขาไม่เห็นทุกวันทำไมเขาต้องรอหนังสือจากเจ้าของบ้าน
ทั้งที่อำนาจและการดูแลพื้นที่ส่วนนั้นเป็นเป็นพื้นที่เขานะ

ทำไมต้องรอหนังสือจากพี่ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เข้ามาเพื่อไปเป็นออกหน้าร้องเรียน
เพื่อให้เขาเอาพี่ไปอ้างกับแม่ค้าหรือว่าเจ้าของบ้านเขาร้องเรียน
ไม่ถูกนะนำกับมุมพี่คือ สิทธิ์มันพื้นที่ของคุณ
ดูแลเลยครับไม่ต้องให้เจ้าของบ้านเขาลุกขึ้นมาเต้นกัน
มีอะไรอยากจะฝากถึงแม่ค้าและสำนักงานเขตไหม

กลุ่มผู้ค้าเหรออยากฝากนะบางคนรู้จักกันนะ
ถ้าดูข่าวเห็นหน้ารู้จักกันก็คือขอให้เข้าใจในบทบาทที่ที่เรานะคะ
เจ้าของบ้านขอออกมาพูดบ้างจากที่ได้เงียบมาเป็นเวลานานนะคะ
แล้วเราส่วนตัวไม่ได้อยากลุกลานไม่ได้อยากทำร้ายใคร
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้ใครมาเอารัฐเอาเปรียบและทำร้ายเรา
โดยใช้เหตุผลว่าขอความสงสารมีครอบครัวต้องดูแล
เราเองก็เช่นกันต้องรักษาสิทธิ อันพึง เขาเรียกว่าอันพึงถูกต้องด้วยของเรานะคะ
และในฐานะของหน่วยงานที่ดูแล เคยพูดไปแล้วในการสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วว่า
มันไม่จำเป็นเลยที่แม่ค้ากับเจ้าของบ้านต้องมาต่อสู้กันเอง
เมื่อคนที่มีอำนาจอยู่ในมือนั้นคือหน่วยงานรัฐ
แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คุณจัดการอะไรไม่ได้
อันนี้คุณควรพิจารณาตัวเองหรือคุณควรจะคิดยังไงดีเมื่ออำนาจอยู่ในมือคุณ
คุณยังดูแลทุกสุขให้ทุกคนอยู่อย่างสงบไม่ได้ คุณนิ่งเฉย แล้ว แล้วเราจะไปขอร้องใคร
ก็คือหวังว่าคราวนี้ไม่ใช่การอยากออกข่าวเพื่อความดังไม่ได้อยากให้ใครมาสนใจ
แต่อยากจะบอกให้ถึงว่าอย่าทำงานแบบไฟไหม้ฟาง มันเสียหน้า มันน่าอายหน่วยงานไหมอะ
สิ่งที่คุณเจอประสบอยู่ก็มากพออยู่แล้วท่านผอ.

ไม่ควบคุมลูกน้องคุณให้ได้อย่างนี้
สิ่งที่คุณจะเจอต่อไปมันอาจจะมากกว่าคดีป้าทุบรถ
นอกจากทีมข่าวคุยกับคุณอัชพิมพ์แล้ว
ทีมข่าวก็เดินไปสำรวจไปตรวจสอบบริเวณนั้นค่ะ
ก็เห็นว่าลักษณะเนี่ยคือมันเหมือนกับตลาดนัด
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอารถมาจอดริมถนนนะ
มีการตั้งแผงค้าบนทางเท้าทางฝั่งสวนหลวงรเก้าอะค่ะ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาด้วยบอกว่ามีถุงขยะอยู่ด้วยจำนวนนึง
ส่วนบริเวณที่เป็นทางเท้าฝั่งบ้านประชาชนบ้านชาวบ้านเนี่ยนะคะ
นี่คุณผู้ชมคือมีการเอาแผงเหล็กสีเหลืองมาตั้งไว้
แล้วก็มีป้ายแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

เออแต่ทีนี้ไม่เห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะ มีแต่ป้าย
จากการสอบถามกลุ่มผู้ค้าผู้ค้าเขาก็บอกค่ะบอกว่าได้รับผลกระทบเหลือเกิน
พอถูกสั่งปิดทั้งห้าตลาดแล้วเนี่ย

ก็เลยจะต้องมาเปิดขายของบริเวณนี้แหละ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเทศกิจเขาเอาแผงเหล็กพวกนี้มาตั้งกั้นนะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เทศกิจเห็นว่ามีการจะตั้งตลาด
เจ้าหน้าที่เทศกิจไม่ได้ต่อว่าอะไร
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยคิดว่าอ้าวก็ในเมื่อไม่ได้ต่อว่าก็แปลว่าขายได้ใช่ไหม
แล้วก็บอกด้วยว่าจะไม่ไปขายของที่อื่นอย่างแน่นอน
ทีนี้เมื่อทีมข่าวสังเกตเห็นเนี่ยนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะ
แต่ไม่ได้อยู่ในบริเวณตลาดนัดอันใหม่ที่เปิดนะคุณ
ไปอยู่ตรงแถวหน้าบ้านคุณป้าทุบรถนั่นแหละ
คือไปคอยห้ามไม่ให้คนเอารถมาจอดหน้าบ้านคุณป้า

ถามเทศกิจบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ซึ่งก็ได้รับคำตอบนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย

ไปดูการทำหน้าที่ด้วยค่ะ สวนหลวงนะพี่ ตลอด แนว แนวแนวเลยนะก็คือ ก็ คือเห็น ว่ามีการมา มาตั้งตลาดตรงนั้นอีกแล้วคือตั้งบนริมฟุตบาทบนทางเท้าบน ถนน อันนี้คือทาง ทางทางทางเราได้ได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับพี่ เพราะเห็นว่ามี ขายมา อันนี้โอเค โอเค ไม่ผมมาตรวจสอบก่อนว่าไงเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยให้ตาม เดี๋ยว ผมขอ เดี๋ยวผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปดู ก่อน
อาทิตย์แล้วด้วย ผมผมขอไปดูก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อะเดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขา อธิบาย แล้ว ผมผมเห็นว่ามันมันมันมีทางที่เนี่ยตอนตอนเนี้ยก็ยังก็มีพวกร้านอาหาร

ขายอยู่บนทางเท้าด้วย

เราต้องแจ้งเขาทราบแล้วก็ผลักดันออกไป
แจ้งให้ทราบแล้วนี่ไปแจ้งยังครับ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการเลยครับ

ท่านนี้ค่ะลงพื้นที่พอดี
เนี่ยท่านผอเขตประเวท
นายธนสิทธิเมธพันธ์เมธพันธ์เมืองนะคะ

กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบางส่วน
ก็ไปตั้งแผงขายที่ริมทางเท้า

ห้ามขายนะเป็นลักษณะขอความร่วมมือ
แต่กลุ่มผู้ค้าเขาเปลี่ยนรูปแบบ
ด้วยวิธีการเอารถไปจอดริมถนน

ขายที่รถกันเลยตอนนี้ท่านผอบอกว่าอยู่ระหว่างประสานกับทางตำรวจสนประเวศให้มาช่วยจัดการ
ฟังเสียงผอเขตประเวทดูค่ะ ในเมื่อเรามีข้อมูลมาแล้ว อย่างที่ผอบอกเมื่อ กี้ แล้วทำไมก่อนหน้านี้ เราไม่ดำ อืม ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วพอมาถึงตรงนี้ผู้ค้าก็มาขายบนฟุตบาท
พอเราก็ไปเคลียร์บนฟุตปาด
ไม่ให้ขายฟุตบาทก็ขึ้นไปอยู่บนรถ
อะไรแบบเนี้ยนะครับตอนนี้เราก็ต้อง

เพราะว่ารถก็ต้องขอความร่วมมือจากทางตำรวจ
ให้ช่วยกับเราอีกทางหนึ่งนะครับ
แล้วก็ผมดูแล้ว เมื่อกี้ก็คุยกับหัวหน้าฝ่ายเทคนิค
แล้วว่าจะขอกำลังเพิ่มจาก สำนักเทศกิจนะครับ

จะเห็นว่าผมเอาแผงเหล็กกั้นไว้หน้าบ้านหมดเลย

แผงเราเอายกมากั้นที่นี่หมดแล้ว

เพราะฉะนั้นจากตรงนั้นเป็นช่วงที่ยาวนะฮะ
ประมาณเกือบสามร้อยเมตรเป็นที่ส่วนบุคคลหมด
ส่วนบุคคลคือหมายความว่ายังไงคือฝั่งของสวนหลวงเหรอครับ ไม่
ที่เนี่ยเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของที่ฝั่งนี้เห็นไหมฮะรั้วสีส้มมีป้าย
ป้ายที่ส่วนบุคคลสีน้ำเงินตรงนั้นนะครับนั่นแหละฮะยาวไปแล้วเดี๋ยวไปจนสุด
ตรงนู้นก็จะมีเขียนว่าที่ส่วนบุคคลเหมือนกันคือเป็นบล็อกช่วงหนึ่งที่เป็นที่ส่วนบุคคล
ผู้ค้าก็จะพอเราไล่ปุ๊บเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้น
แล้วตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ เนี่ยแนว เนี่ยฮะ
ตรงนี้ก็อาจจะมีการฝ่าฝืนอย่างที่ผมบอกมันจะไม่ถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ
เราไปถึงขนาดต้องถึงผมบอกว่าเราไม่ใช้มาตรการในการที่จะไปจับเขา
ซึ่งเขาโดนปิดตลาดมาตรงนี้นะครับ
ก็ใช้วิธีการพูดคุยการขอร้องนะฮะ
ตรงนี้จากห้าร้อยกว่าตอนนี้ยี่สิบกว่านะครับ
ตรงนี้ผมว่ามันก็ค่อยจะน่าจะดีขึ้นเรื่อย
เป็นเพราะว่าเราใช้การพูดคุยแบบที่ผอบอกว่า
มันเลยเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความหย่อนยาน
เขาคิดไปเองว่าตรงที่ตรงนี้สามารถขายได้
ลองดูสัดส่วนนะครับลองดูสัดส่วน
ว่าในการที่เราอยู่ดีๆวันหนึ่งเราบอกคุณหยุด นะครับ

บางเจ้าอาจจะเป็นของแห้งของอะไรที่
บางเจ้าก็ถึงบอกนะฮะมันมันก็ต้องมีการ พูดคุยกัน
ผมไม่อยากว่าเราไปปิดเขาตรงนั้นมาถึงปุ๊บ
จับเขาเด็ดขาดกฎหมายปุ๊บ
ผิดกฎหมายเรารู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมาย
นั่นอย่างตรงนู้นเห็นไหมครับห้ามทิ้งขยะ
นั่นก็มีขยะที่พ่อของผู้ค้า ทิ้งไว้

เราก็ต้องพยายามให้ให้ให้
ให้แบบให้ ของทาง
เรื่องขยะเนี่ยมันเป็นวินัยนะฮะมันเป็นวินัยนะครับ
เราก็พยายามกวดขันให้คำแนะนำนะครับ
ก็มันขยะเนี่ยมันก็เริ่มจากการที่ให้เขามาขายของ

เราไม่ได้ให้เขามาขายของนะนะครับ
เราอะผมไประงับการขายตลาด
การค้าในชั่วคราวของตลาดนะหกร้อยกว่าลายนะครับ

เราได้มีการแบบว่าได้มีการไปพูดคุยกับแม่ค้า

ไม่คุณคุณพยายามที่จะให้ผมพูดว่าให้อยู่เรื่อยเลยนะ

คุณก็เห็นอยู่ว่าผมพูดกับผู้ค้า
แต่คุณจะให้ผมบีบคอผู้ค้าไง
เออ เนี่ยผู้ค้าก็ยืนอยู่เนี่ย
ผมก็พูดแล้วเขาก็บอกเขาให้ความร่วมมือ
คุณก็ได้ยินแล้วว่าเขาจะให้ความร่วมมือผม

ผมก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้าไปประชาสัมพันธ์ให้
นั่นไงผู้สื่อข่าวเราก็ถามได้มันมาก

คือท่านผอเขตประเวทก็พยายามจะชี้แจงว่า

พ่อค้าแม่ค้าบางทีมันมีของค้างของเหลืออยู่

แต่ก็ต้องอรุมอร่วยไปเตือนก่อนไปห้ามก่อน

เออแต่ก็ตอนท้ายๆก็มีขึ้นเหมือนกันนะคะ

แสดงความคิดเห็นประเด็นนี้ว่ายังไงกันบ้าง

โดยผลกระทบหลังจากที่กรุงเทพมหานคร
ปิดตลาดห้าแห่งรอบบ้านคุณป้าทุบรถเนี่ย
ก็เลยทำให้ผู้ค้าเองก็ไม่มีที่ขาย
เลยจะต้องมาตั้งร้านขายของริมรั้ว

ก็ส่งผลกระทบกับบ้านหลังอื่นในหมู่บ้านนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทางด้านคุณอัชพิมพ์

แล้วก็จะเอาไปยื่นให้กับผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
บอกว่าให้แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดหน่อยนะคะ